ว่าเราก็มีส่วน กับเรื่องพี่แอฟสงกรานต์หลายๆคนยังแบบมีข่าว

อันนี้ตอบตามตรงก็คือว่าผมก็ไม่ได้รู้เรื่องอะไรเลย
เพราะว่าคือที่ผ่านมาก็ไม่ค่อยได้เจออยู่แล้ว
หมายถึงทางพี่สงการและทางพี่แอฟอะครับผม
ส่วนใหญ่ถ้าจะเจอเจอแต่ปีใหม่
เพราะว่าเมย์ชอบไปเล่นกับปีใหม่ผมก็ติดสอยห้อยตามไปเล่นนะครับผม
ส่วนเรื่องส่วนตัวเรื่องอะไรเอาจริงผมไม่กล้าคุยกับพี่เขาทั้งสองคน

ก็เลยไม่รู้ว่าจริงแล้วตอนนี้มันเป็นยังไงอะไรยังไงอยู่อะไรอย่างนี้ครับ

เพราะว่าคือตอนที่ข่าวอันนี้มันออกมาเมย์เขาก็ไม่รู้เหมือนกัน
ซึ่งตอนข่าวออกพี่แอฟเขาก็อยู่พาลีสแล้ว
ถูกไหมครับก็เลยยังไม่ได้เจอไม่ได้คุยอะไรกันเลย
ส่วนตัวเรารู้ไหมครับว่าแบบคู่นี้เขาแบบอยู่ห่างกันมาหลายเดือนแล้วอะไรอย่างนี้
ผมว่าเป็นที่พี่สงการเขาไปทำงานมากกว่า
ส่วนเรื่องห่างไม่ห่างผมก็เห็นเขาก็มาเจอกันอยู่เรื่อยนะครับ

เรารู้สึกตกใจ
ก็ตกใจไหมอะครับผมก็มันตั้งแต่อันที่แล้วแล้วครับ
ก็นึกว่าตอนแรกมันจบไปแล้วอะไรอย่างนี้ครับผมอย่างที่บอกไปคือผมก็เลยไม่รู้เรื่องไงครับ
ก็อ่านแล้วแบบเออก็แอบงงนิดนึงเหมือนกันอะไรอย่างนี้ครับ
ครับแล้วแล้วตัวเมย์เขาแบบมีอาการเครียดแทนพี่เขาหรือไม่อะไรอย่างเงี้ย

เมย์เขาจะเป็นออกแนวก็คือเขาก็คือบ้านนี้ค่อนข้างจะมีความเป็นส่วนตัวของแต่ละคนอยู่แล้วครับผม
ก็เคารพการตัดสินใจซึ่งกันและกันก็เลยไม่ได้เข้าไปถามหรือว่าแบบว่าปรึกษาอะไรกันมากครับผม
ตัวเมย์เองเป็นห่วงน้องปีใหม่
ปีใหม่ครับผมก็เป็นห่วงอยู่แล้วครับ ไม่ว่าจะเป็นยังไงก็ ก็
ก็ไปหาบ่อยนะเอาจริงผมกับเมย์ก็ไปเจอปีใหม่บ่อยอะไรอย่างนี้ครับ
ดูอย่างในสายตาเราคิดว่ามันเป็นตามข่าวไหมว่ายังไง อืม
อันนี้ผม ตอบไม่ได้จริงครับผม
เพราะผมก็ไม่ค่อยได้เจออยู่แล้ว
จริงพูดจริงนะครับพี่การพี่แอฟเนี่ยไม่ได้เจอ
คือหมายถึงก่อนหน้านี้ตั้งแต่แต่งงานกันใหม่ผมก็ไม่ค่อยได้เจอ

ฟังจากข่าวเหมือนกันเพราะอย่างเวลาผมไปเขาใหญ่อย่างนี้

เพราะว่าก็จะอยู่กันคนละบ้านกันอยู่แล้วอะไรอย่างนี้ครับ
แล้วพี่เมย์มีถามไหมว่าพี่กราฟโดนถามเกี่ยวกับเรื่องคู่ของพี่เขาอะไรอย่างเงี้ย

แล้วคู่เรากับเมย์ล่ะเป็นยังไงบ้าง เมื่อไหร่จะมีข่าวดี ก็

ก็นานน่าจะมีห้าปีอะไรอย่างนี้ครับห้าหกปี
คือก็มีเกินกันบ้างแล้วครับแต่ว่าเรื่องเวลาว่าจะยังไงเมื่อไหร่เนี่ยยังไม่ได้คุยขนาดนั้นครับ
ก็ไม่แน่ครับผมมันก็โตแล้วนะครับแล้วก็เหมือนเขาเรียกว่าอะไร
คือเพื่อนก็แต่งกันไปหมดแล้วนะครับรุ่นผมเนี่ยวันนี้ก็มางานแต่งเพื่อนเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย
ก็อาจจะเป็นเร็วนี้แหละครับด้วยวัยด้วยด้วยอะไรหลายอย่างด้วยครับ
จริง ๆ งานแต่งงานผมก็ไปบ่อยแล้วนะครับ ถ้าแต่งนี้ก็คงง่ายมากเพราะรู้ทุกอย่างอยู่แล้ว ครับ ครับผมหมดเรียบร้อยแล้วครับ

เป็นทำงานเบื้องหลังเป็นโปรโมเตอร์ครีเอทีฟค่ายเพลงชื่อ Five Four Records ครับ ทำได้ก็สักพักแล้ว ก็จะมีศิลปินออกมาเรื่อยๆ แล้ว
ก็จัดคอนเสิร์ตด้วยโปรโมทได้ไหมครับ
อย่างเร็วนี้ก็จะมี meeting ของเกาหลีอยู่ซึงโฮอะไรอย่างเงี้ยครับผมเอามา
ถือว่าอยู่เบื้องหลังเต็มตัวเลยใช่ไหมคะ
ก็งานตรงนี้เต็มตัวครับแต่ว่าปีหน้าก็จะมีวงดนตรีออกมา

ค่ายที่เราทำเองวงหนึ่งกับออกอิสระวงหนึ่งครับ

ก็คือไม่ได้ทิ้งเบื้องหน้า

ก็อยากจะเป็นนักเป็นนักอยู่
ครับเป็นศิลปินเหมือนเดิมครับ